เตรียมจะกลับมาเปิดอีกครั้งนะครับ
แต่ก็จะมีเรื่องของมาตรการต่างกันหน่อย
ในการป้องกันเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ที่เกาะคำชโนธวังนาคินพญานคราชพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
ที่ตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเนี่ย
มาตั้งแต่ยี่สิบสามมีนาคมนะครับหรือว่าเกือบจะครบสองเดือนแล้ว
หลังจากมีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า ที่นี่คนก็มาทุกวันนะฮะ
แทบไม่ขาดสายมากันแต่ละวันเยอะด้วย นะ ใช่ค่ะ
มากราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือหรือว่ามาขอโชคขอลาบ
โดยเฉพาะช่วงกลางเดือนต้นเดือนเนี่ย ใช่แต่ก่อนทีมข่าวของเรา
ไปบันทึกภาพมาทุกต้นเดือนกลางเดือน
อันนั้นเขาก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนใหญ่เขาก็มาไหว้ ใช่ใช่
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพเนี่ยอันนี้ก็เยอะนะ
ก็ผสมผสมกันไปล่าสุดทางจังหวัดอุดรธานีนะครับ
วันนี้พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปประชุมกับคณะกรรมการบริหารคำชโนธ
เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดเกาะคำชโนธนะครับ
แล้วก็ไปตรวจดูสถานที่ต่างนะฮะคาดว่ากลางเดือนหน้านะครับ
กลางเดือนมิถุนายน น่าจะเปิดได้นะครับ
ท่านผู้ชมครับนะฮะกลางเดือนมิถุนายนนะครับ
แต่ต้องมีมาตรการในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้าด้วยนะครับ
มาตรการต่างเป็นดังนี้ครับที่ประชุมที่เขาประชุมกันแล้วนะครับ
คาดว่าจะเปิดได้ประมาณกลางเดือนมิถุนายน
หากไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับโดยกำหนดเวลาเปิดปิดนั้นจะเป็นเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นของทุกวัน
นี่นะฮะ แต่ละวันกำหนดให้มีผู้เข้าไปได้ไม่เกิน สองพัน คนต่อวันนะครับ
แบ่งเป็นสองรอบรอบเช้าและรอบบ่าย
แยกเป็นรอบเช้าสิบเจ็ดชุดชุดละห้าสิบคน
รอบบ่ายสิบเจ็ดชุดชุดละห้าสิบคนรวมแล้วเป็นสามสิบสี่รอบต่อวันนะฮะ
จะไม่เกินสองพันคน การเดินทางเข้าไปในคำชโนธเนี่ยนะฮะ
จะไปได้ครั้งละหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับในเกาะคำชโนธ
ให้แบ่งเป็นสามชุดชุดละห้าสิบคนเว้นระยะห่างกัน
หนึ่งเมตรครึ่งและแต่ละจุดจะอยู่ได้ไม่เกินห้านาที
โดยแต่ละชุดจะอยู่ภายในเกาะคำชโนธได้ไม่เกินสามสิบนาทีเท่านั้น
จุดที่จะแวะภายในเกาะคำชโนธที่จะแวะได้คือหน้าศาลปู่ศรีสุโธ
บริเวณโคนต้นมะเดือยักษ์ที่บริเวณบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
ส่วนบริเวณต้นมะเดือยักษ์จะเอาโซ่มาล้อมเอาไว้ปิดกั้น
ไม่ให้ท่านไปสัมผัสกับต้นมะเดือยักษ์ในทุกกรณี รวมทั้งจุดอื่นด้วย
นี่มีคำถามขึ้นมาทันทีว่าแล้วจะทำยังไงเออ
อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเขาถามกันทำไม ก็เขาคงแบบไม่อยากเอามือไปถูไป
เอาแป้งไปโรยแล้วสัมผัสกันไง อยากสัมผัสใกล้ชิดใช่ไหม
อย่างเช่นต้องตรวจวัดอุณหภูมิล้างมือด้วยเจลหรือว่าแอลกอฮอลล้างมือต้องเดินตามพนักงานเท่านั้นเขาจะมีพนักงานคอยนำท่านไปตามจุดต่างๆเวลาเดินผ่าน
สะพานต่างเนี่ยเขาจะมีพญานาคอยู่นะปั้นเป็นรูปพญานาค
ห้ามรูปพญานาค ห้ามไปรูปไปแตะ นะฮะเดินเฉยนะครับ
การวางพานใบสีเนี่ยให้วางบนโต๊ะแล้วยืนไหว้เพื่อประกอบพิธี
ห้ามนั่งลงกราบ ให้ยืนไหว้นะครับแล้วยืนห่างกันเนี่ยต้องหนึ่งถึงสองเมตรด้วย
ที่ต้นมะเดือยักษ์เขาก็บอกไปแล้วว่าห้ามไปแตะห้ามไปสัมผัส
เพราะฉะนั้นก็แน่นอนว่าก็ต้องห้ามไปโรยแป้งไปขัดต้นไม้
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็ห้ามไปตักน้ำดื่มนี่นะครับ
จุดสำคัญก็คือเมื่อเข้าไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว
ใครจะซื้อเนี่ยไปดูได้ดูแล้วก็บอกเลขเขา
ไม่ให้ไปหยิบไปดูไปเปิดไปแง้มดูอะไรอันนี้ไม่ได้
ให้คนขายหยิบให้เลยบอกเลขไปเลือกเลือก
ชอบเลขไหนบอกเลย บอกเลขชี้เอาเดี๋ยวคนขายหยิบให้เอง
ใช่นะฮะก็เนี่ยฮะไม่ให้ไปไม่งั้นโอ้โหสัมผัสกันหลายมือเหลือเกินนะครับ
หากเกาะคำชโนธเปิดแล้วทุกคนที่จะเดินทางมาต้องจองคิวผ่านระบบออนไลน์ก่อนนะครับ
หากคนไหนไม่ได้จองออนไลน์สามารถมาลงทะเบียนได้ที่หน้าทางเข้าเกาะคำชโนธ
เพราะว่าเขาจะจำกัดเรื่องจำนวนคนที่จะเข้าไป
เอาชัวร์ไว้ก่อนเนี่ยลงทะเบียนออนไลน์ไว้ก่อน นะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้เข้า ครับ นะคะ